เอาไปดูอีกหนึ่งเรื่องผมว่าไปหาอะไรกินกันดีกว่า นะครับ ดี ค่ะ
ระดับผมพาไปทั้งทีต้องไปกินอะไรที่มันมี

ใครเห็นแล้วก็อยากกินกันทั้งนั้นแหละครับ
อยู่ที่ไหนที่จังหวัดกำแพงเพชร
ร้อยล้านแอดลานกระบือ

บนลานกระบืออำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรล่ะครับ
คนมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับร้านนี้
เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยลูกค้ามาลองทานแล้วติดอกติดใจเป็นอย่างมาก
และกำลังเป็นที่พูดถึงของเหล่าบรรดา
สายชิมสายกินเส้น
ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะ เออ ค่ะคุณไข่ไข่ โอ้โหดูสิคะ
ยกมาเป็นหม้อไฟเริ่มเทิมขนาดนี้ เครื่องแน่นใช่ค่ะ
ใช่ครับเขาบอกว่าน้ำซุปที่นี่คือทีเด็ดเลยนะ
มันหอมเข้มข้นกลมแล้วก็มีความจัดจ้าน
บวกกับปริมาณที่ให้มาโอ้โหเต็มหม้อขนาดนี้แทบล้นทะลักออกมาเลยทีเดียว ค่ะ
นี่เห็นไหมเห็นไหมน่ากินน่าทานเป็นอย่างมาก

เธอบอกว่าสูตรเด็ดอยู่ที่น้ำซุปอย่างที่ผมบอกเลยเห็นไหม
ซุปของที่นี่อร่อยเด็ดไม่เหมือนใคร
แล้วเวลาเสิร์ฟมานะฮะบอก
ว่าชามเดียวมีทั้งเผ็ดหวานเค็มสามรสครบกลมกล่อม แล้วข้างในมีอะไรบ้าง
เห็นแล้วมีไข่มีไข่เห็นไหมมาเป็นยางมะตูมแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็มีทั้งเนื้อ มีทั้งหมูแล้วก็ตับสดลูกชิ้นหมูตุ๋น
แล้วก็มีขออนุญาตพูดตีนไก่ อยากกินตีนไก่ คุณชนะชอบมาก
เออ ต้องไปร้านนี้ มาเยอะแยะเลย ไปร้านนี้ครับมาเลย
ครบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ชามหนึ่งนะฮะ ราคาว่ามาเลยค่ะ
ถ้าแบบเป็นชามธรรมดาทั่วไปก็ สามสิบถึงสี่สิบห้า ราคาปกติทั่วไป
ถ้าเป็นเมนูหม้อไฟแบบเมื่อกี้อะคะ หม้อไฟเนี่ยก็ร้อยเก้าสิบเก้า
ราคาเริ่มต้นเป็นไงไม่แพงอย่างที่คิดเพราะฉะนั้นลองไปกันได้นะครับ
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้อยร้าน แอดลานกระบือที่จังหวัดกำแพงเพชร
ไปไม่ถูกโทรไปเลยหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วสองเบอร์ด้วย

ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง หนึ่ง ครับ ค่ะโอ้น่าทานมากๆเลยนะคะน่าจะถูกใจสำหรับคนสายกินเส้น
แล้วก็สายกินเนื้อกินก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะคะไปกันได้เลยนะจ๊ะ
เวลาไปแล้วต้องถ่ายรูปคุณเห็นไหมทุกคนก็ยกโทรศัพท์มาถ่ายรูป
อยากให้ดูว่าหม้อไฟมันใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการเครื่องแน่นเครื่องเต็มมาก
ก่อนกินต้องถ่ายรูปโดยเฉพาะสาวนะถ่าย
เออเขาให้ถ่ายรูปอาหารไม่ได้ถ่ายรูปตัวเอง
ถ่ายรูปตัวเองผิดเหรอ ไม่ผิด

แต่ถ้ากินของอร่อยก็มีความสุขด้วยนะคะ